สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ยามเช้าแบบนี้หลังครบทรงชาติที่เก่าเวลาเดิม
คุณผู้ชมครับผมจะพาไปที่จังหวัดศรีสะเกษ
เขาบอกว่าที่นี่ค้นพบนางรำครับ

จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
สีสันแรกนะครับจะพาไปดูนางรำที่มีอายุร่วมกันแล้ว

จากนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลตาโกน
เนื่องในงานสืบสารตำนานประเพณีบุญบ้างไฟชาวกุยซุย
ณ บ้านตะโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ
งานนี้เพลินไปเลยนะครับนักเรียนผู้สูงอายุ
แฟน
งานนี้เผิดไปเลยนะครับนักเรียนผู้สูงอายุ
สดีครับผมน้องหมานะครับท่านม้า
ทำไมท่านหมาถูกขังอยู่ในคอกล่ะครับ
เออเราไม่ได้ถูกขังหรอก
รอเจ้านายพาไปกินย่าและเดินเล่น
อย่างนี้เราเป็นเพื่อนกันนะเผื่อนายเหงา
เราจะเลียเราจะลูบเราจะคุยอยู่กับนายนี่แหละ
เราไปไหนก็จะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน

แล้วก็เรียงแถวตามคิวไปเลย
อ้าวผ่านไปผ่านไปผ่านรถผ่านซอกไป
เฮ้ยทำไมเราผ่านไม่ได้เหมือนเพื่อนๆล่ะครับ
แม่ไม่เป็นไรสงสัย
จุไปหน่อยเลยอ้วนกว่าเพื่อน
ขออ้อมไปก็ได้ครับ

นี่คือหุ่นฟางคิงคองยักษ์จังหวัดเชียงใหม่

ให้เป็นจุดเซลฟี่จุดใหม่ครับ

มากันเพียบเลยครับ

ดูได้แต่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ

เคล็ดลับฟันขาวภายในห้านาที

ปากไปเยือนไปหมดเลยครับคุณพี่
คิดได้ยังไงนี่ครับ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ